วัตถุดิบสำคัญในการทำแกงบอนก็คือบอน ที่จะต้องมีการเลือกบอนมาจากแหล่งน้ำสะอาดประเภทน้ำไหลไม่แช่ขัง จึงจะได้บอนที่สะอาดในการนำมาปรุงแล้วไม่คันมือ หรือเมื่อกินแล้วก็ไม่คันคอคันปาก
นอกจากนี้ยังมีวัตถุดิบที่สำคัญพอกันกับเนื้อบอนคือเครื่องแกงแดงที่ต้องใช้วัตถุดิบที่สดใหม่
รวมทั้งเนื้อปลาช่อนที่ต้องสดป้องกันกลิ่นคาวปลาในน้ำแกงบอน
ส่วนอุปกรณ์สำหรับการแกงบอนก็เป็นภาชนะสำหรับการแกงประเภทหม้อ